นำเสนอเป็นอุทาหรณ์นะคะเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ย
เตรียมเดินทางและในช่วงเทศกาลปีใหม่
ไปเที่ยวบ้างเออขออภัยนะคะเทศกาลสงคราน
กลับบ้าน ปีใหม่ไทยค่ะ ปีใหม่ไทยไง
กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อกับแม่
แล้วก็ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างนี่นะคะ
เตรียมรถแล้วอย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะคะ
เพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่จุดที่เกิด
นี่คือนราธิวาสแต่รถตู้คันที่เกิดอุบัติเหตุ
เป็นกลุ่มนักเรียนที่เขาไปดูงานที่ประเทศมาเลเซียนะคะ
เป็นนักเรียนจากอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะคะ
สาเหตุเกิดจากคนขับรถตู้มีอาการหลับใน
ซึ่งจากอุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าศพด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจทหารและกู้ภัยมูลนิธิเมตตาธรรม
ไปตรวจสอบเหตุรถตู้โดยสารเสียหลักพุ่งชนต้นไม้
ริมถนนสายเพชรเกษมเยื้องทางเข้าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เก้า
ในอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสนะคะ

ตรวจสอบภายในพบผู้เสียชีวิตสี่ศพด้วยกัน
ประกอบด้วยนางสาวมาดีฮะฮะยารือสะอายุ สามสิบ ปี
นางสาวสาลีมะมูฮิดดินอายุสี่สิบเอ็ดปี
นางสาวกามิลานิจะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
และนางสาวสูฮานาสามะแอร์อายุสามสิบปีค่ะ
ขณะเดียวกันพบว่ามีผู้บาดเจ็บอีกถึงเก้ารายด้วยนะคะ
ส่วนใหญ่อายุจะประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบหก ปี
กู้ภัยมูลนิธิเมตตาธรรมใช้อุปกรณ์ตัดทาง
นำร่างออกมาด้านนอกและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
โรงพยาบาลด้วยกันก็คือโรงพยาบาลบาเจาะและโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ
สอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายวิสุทธิ์อังสานา
อายุสามสิบหกปีเป็นคนขับรถตู้คันนี้
ซึ่งจากอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัส
ได้รับการว่าจ้างให้ไปรับคณะครูจากโรงเรียนดารุสลามเป็นโรงเรียนหญิงล้วน
รับมาทั้งหมด สิบสอง คนนะคะ ที่ด่านสะเดาจังหวัดสงขลา
หลังกลับจากการศึกษาดูงานที่โรงเรียนสอนศาสนาประเทศมาเลเซียเดินทางกลับมาที่นราธิวาส
พอมาถึงจุดเกิดเหตุนายวิสุทธิ์คนขับรถตู้หลับในค่ะรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้อย่างจังเลยนะคะ
และช่วงบ่ายที่ผ่านมามีข่าวร้ายเพิ่มเติมนะคะก่อนหน้านี้ มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสี่ศพ
แต่ว่าล่าสุดค่ะนางสาวอาณาตีมะนออายุสามสิบปีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์
ส่วนผู้บาดเจ็บแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ
ทั้งนี้หลังจากคนขับรถตู้อาการดีขึ้น

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
เรื่องของการหลับในเนี่ยเป็นการคาดเบื้องต้นเท่านั้นของตำรวจนะคะ